คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้จะยืนยันประโยคที่บอกว่า
เหล้าคือน้ำเปลี่ยนนิสัยจริงนะฮะ
ผัวเมียคู่นี้ถ้าเกิดว่าไม่เมาเนี่ยทุกอย่างก็สงบดีครับ
แต่พอฝ่ายชายกินเหล้าปั๊บเนี่ยนะฮะ
เมาแล้วอารวาสแล้วคลั่งเมียไปห้ามแล้วบอกว่า
ถ้าจะกินเหล้าแบบนี้อีกเดี๋ยวจะให้คนเอาปืนมายิงแล้วนะ
ปรากฏว่าผัวไปคว้ามีดมาฟันฉับ
ฉับๆแผลเวอะที่หลังนะครับแล้วข้อมือซ้ายเนี่ยขาด
นิ้วมือด้านขวาบางนิ้วนี่คือขาด
ไม่รู้ว่าจะต่อติดหรือเปล่าด้วยยังลุ้นอยู่
ก่อเหตุฟันเมียเสร็จแล้วเดินไปบอกพี่ชาย
พี่ผมฟันเมียแล้วนะ แทนที่คุณจะมาช่วยเมีย อืม
เพราะอาการร่อแรกคือสาหัสมากครับ

เพราะว่าคนเจ็บคือนางสาวพรพันธ์อายุ
เลือดเต็มตัวเลยครับแผลที่หลังนี่เวอะเลยฮะ
แล้วดูที่มือนะครับคุณผู้ชมพี่มิ้ว
มือซ้ายเหมือนกับข้อมือหลุดไปเลย
แล้วนิ้วมือขวาเนี่ยบางนิ้วนี่ขาดด้วยนะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ที่แคมป์คนงานก่อสร้าง
ในอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาล
ห้ามเลือดหลังจากนั้นชิ้นส่วนอวัยวะ
ทั้งมือด้านซ้ายนิ้วมือด้านขวาคือนิ้วโป้งนิ้วชี้เนี่ยนะครับ
แช่ใส่ถังน้ำแข็งเอาไว้แบบนี้ นี่ค่ะ
แล้วรีบส่งไปหาคุณหมอและพยาบาลเลยครับ
เพื่อรักษาแล้วก็ต่อให้ติดโดยเร็วที่สุดครับ
นี่ฮะวินาทีการพาตัวไปโรงพยาบาล
ส่วนคนก่อเหตุยังมีหน้าเดินถือมีดไปมาด้วยครับ
เหมือนไม่ยี่หระกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นายสุรเชษอายุสามสิบปี สุดท้ายโดนล็อกตัวแบบนี้นะครับ
เมาฮะอารวาสก่อนจะล็อกตัวได้เดินถือมีดควงไปมา
ตำรวจพนัฐนิคมเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันควบคุมสถานการณ์
ยึดมีดมาได้ครับเป็นมีดพระที่เขาใช้ก่อเหตุ
คือฟันเมียของเขาอาการปางตาย
เจ้าตัวบอกว่าก็เมียขู่ผม
เมียบอกว่าเดี๋ยวจะให้คนมายิงถ้าผมยังกินเหล้าแล้วมีปัญหา
หลังจากนั้นก็พาเจ้าตัวไปชี้จุดเกิดเหตุ

เขาบอกว่าอะไรนะ
บอกว่าถ้ามีปัญหาถ้าผมกินเหล้า

เขาจะเอาญาติเขามายิงผม

มิ้วคุณผู้ชมให้สัมภาษณ์แบบหัวยักไปยักมาผมจัดเลย
จัดเมียโดยการใช้มีดพระเนี่ยครับเล่มนี้ฮะ เอาไปฟันเมีย
สุดท้ายเจอของกลางแล้วก็คุมตัวไป
สอบปากคำก่อนแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีนะครับ
ระหว่างนี้ครับคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
กลับไปที่จุดเกิดเหตุที่แคมป์คนงานก่อสร้างอีกครั้ง
หลังจากเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ช่วงค่ำ
ปรากฏว่าบรรยากาศวันนี้ข้าวของภายในห้องเนี่ย
ขนออกไปหมดแล้วครับแต่คราบเลือดยังอยู่ที่พื้นห้อง

และได้คุยกับพี่กู้ภัยที่ไปช่วยเหลือครับ
ชื่อว่าคุณประสิทธิ์ศาสตร์เล่าให้ฟังบอกว่า
พอรับแจ้งว่ามีคนอาการสาหัสรีบมาเลย
พอมาถึงปั๊บเห็นคนเจ็บแผลเวอะเลยครับ
เดี๋ยวลองขึ้นภาพตอนที่ไปเจอตัวเธอ
แผลเต็มหลังเลยแล้วก็เลือดเต็มตัวนะฮะ
อาการตอนนั้นเหมือนว่าเธอจะหมดสติด้วย
พูดจาเหมือนกับไม่รู้เรื่องแล้วเหมือนจะลอยแล้วนะครับ

ในขณะที่ตัวคนก่อเหตุเองก็เมาอย่างหนัก

คุณจ๋าแจ่มสีคุยอีกหนึ่งคนครับ
เป็นพี่ชายคนก่อเหตุชื่อว่านายสุเนธอายุ๓๖
นายสุเนธบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่เขาหลับไปแล้ว
จู่ๆน้องชายเดินมาบอกครับพี่ผมฟันเมียแล้ว ตอนแรกนึกว่าฝันฮะเฮ้ย ทำไมเสียงมันเหมือนจริงจังเลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา สุดท้ายเฮ้ยฟันเมียแล้วเหรอรีบออกไปดูครับ อืม
อ้าว น้องสะพ้ายโดนฟันจริงด้วยฮะเลือดเต็มเลยอะ
หลังจากนั้นครับเขาก็เล่าให้ฟังบอกโอ้โหผัวเมียคู่นี้นะ
จะทะเลาะกันบ่อยเวลาที่น้องชายผมมันกินเหล้า ค่ะ
พอมันเมาปั๊บทะเลาะกับเมียตลอดเลย

จะไปทำเขาทำไม ผัวเมียอยู่ด้วยกัน จะไปทำเขาทำไม
เขาก็ค่อยพูดค่อยจากันผมว่าอย่างนี้
หลังจากนั้นปุ๊บ มันกระโดดถีบผมเลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องซ่อนมีดซ่อนอะไรไว้
ยังยังไงอย่างนู้นอย่างนี้ผมก็ไม่รู้
เพียงแค่ผมแค่ตักเตือนแค่พูดแค่บอก
อย่าไปทำอย่าไปนู่นไปนี่เฉย
คุณจ๋าแจ่มสีไปคุยกับคนที่เขาเห็นเหตุการณ์คนแรก

เขาบอกว่าสามทุ่มเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
แล้วมีเสียงดังคือดังออกมาเลยลอยออกมาเลยครับ
สักพักหนึ่งคนเจ็บวิ่งหนีออกมาแล้วเลือดเต็มตัว
ภาพที่เขาออกมาเห็นมันสยดสยองมาก
เพราะว่าทั้งมือทั้งนิ้วมันหลุดห้อยต่องแต่งไปหมดเลยครับค่ะ
มาเห็นก็ข้อมือซ้ายขาดไปแล้ว
ขาดแล้วก็ข้างขวานี่จะจะขาดห้อยติดเนื้อ
ก็ใช่ใช่ครับ
ก็ แล้วก็น้องเขาก็ ถามก็ ไม่ได้พูดอะไรแล้ว
น้องก็หมดแรงแล้ว เหมือนกับเสียเลือดเยอะ
อัปเดตล่าสุดอาการของคนเจ็บนะครับ
ในขณะที่คนก่อเหตุคุมตัวไปโรงพักพนัฐนิคมที่ชนบุรีแล้วตั้งแต่เมื่อคืน
เดี๋ยวรอให้ส่างเมาก่อนจะได้สอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะต้องดูอาการคนเจ็บด้วยจะ มีผลต่อการแจ้งข้อหานะครับ ค่ะ